จะร้อนก็ร้อนจะฝนตกก็มีฝน

ไม่จะพูดถึงว่า เธอมันร้าย
คนเรามันจะเซ็กซี่ไม่ต้องแคร์ฤดูไปเลยจ้ะ

คุณผู้ชมค่ะเซ็กซี่ได้ทุกฤดูนะคะ

เจจ๋าละกันค่ะอย่างที่ทราบกันดีนะใครตามไอจีของเธอจะรู้เลยว่าสาวจ๋าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่ดูแลรักษารูปร่างได้ดีมากเลย
ออกกำลังกายนะคะอย่างสม่ำเสมอคุมอาหารการกินก็ดีนะคะ
แล้วก็ตั้งอกตั้งใจดูแลตัวเองดีขนาดนี้
เมื่อมีโอกาสค่ะเจ้าตัวก็ไม่พลาดเลยแล้วกัน
โหออกกำลังกายมาขนาดนี้ขออวดหุ่นสับสักหน่อยแล้วกันนะพี่
กับคอนเทนต์ล่าสุดที่เธอเนี่ยไปเที่ยวทะเลค่ะก็หยิบบิกินี่ตัวจิ๋วมาเลยสิคะเชิด
สีแบบหวานละมุนละมุนมันเข้ากับผิวเธอแบบออร่าอย่างแรง

เออนะไม่รู้ว่าปรับแสงหรือว่าเป็นแสงจริงหรือเปล่ามันออกแนวแบบวินเทจแบบเบลอนะเชอรี่เนาะ

แล้วดูซะก่อนค่ะไปโฟกัสนิดนึง

ดูแล้วมันแบบมันสบายตามันละมุนละมุน

นะคะเธอเนี่ยคนนี้บอกเลยว่าคอนเทนต์เพียบอยู่แล้ว
ความสวยความเซ็กซี่หรือแม้แต่ความน่ารัก
เธอคนนี้เรียกว่ามีครบนะคะแล้วก็เพิ่มเติมก็คือความซีซาสค่ะ
คอนเทนต์คลายร้อนที่สระว่ายน้ำ

สีเขียวนะคะในภาพเนี่ยเออสีเขียวนี้ก็ดีนะทำให้ผิวมันแบบว่า
มันเด่นขึ้นมาเลยเนาะเออนะคะบอกเลยว่าแฟนเนี่ย
หัวใจมันไม่ดีเลยหัวใจมันบางเมื่อคนเห็นภาพนี้ค่ะ
บอกเลยว่าเอ๊ะหรือว่าบางคนเขาอยากเอาไม้เรียวอะ

กับจันจิรูปนี้เดี๋ยวคือต้องไปถามเขา
แฟนดิฉันสวยขนาดนี้ดิฉันอยากให้ลงรัวไปเลยจ้า
คุณผู้ชมค่ะไหนไฟลุกพลึบกันแล้วก็ลุกกันต่อเลยละกัน
กับสาวชิปปี้ซีรินค่ะเรียกได้ว่าขยันเสิร์ฟความเซ็กซี่ในชุดบิกินี่มาก
ช่วงนี้น้องหุ่นดีขึ้นมากนะจ๊ะ
เปิดกันมาเลยทูพีชสีเขียวอมฟ้า
แหวกอกแหวกใจนิดนึงเห็นความแบบว่าสวดทรงองค์เอวที่ดูเป็นสาวมากขึ้น

การโพสต์ท่าเงยหน้ารับลมอย่างนี้หรือจะเป็นท่ารวบผมแบบแกล้งนะคะ
ชิปปี้ก็ทำให้หัวใจหนุ่มเนี่ยเต้นรัวกันไปได้คุณผู้ชมค่ะ
ปิดท้ายกันที่ความเซ็กซี่ไฟลุกของนักร้องสาวหุ่นดีเหมือนกันนี่
เป็นไงสีขาวต้องมานะคะแจมชะรัฐานั่นเองค่ะ
กินี่ตัวจิ๋วแล้วก็เป็นสีขาวขับผิวอยู่ไม่น้อยเลยนะจ๊ะสวยมากๆท่าโพสเลิศเป๊ะเลยจ้า
อ่าบ้านนี้เขามีฝาแฝดนะบางทีสับสนหน้าตาหน้าตาคล้ายกันอันนี้น้องพิกเล็ตนะคะ

ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ